คุณผู้ชมไปดูต่อที่จังหวัดตราดคล้ายกัน
ที่นี่ตอนแรกเขามีการจัดงานแสดงเครื่องเสียงก่อน
เสียงมันดังไปทั่วบริเวณจนชาวบ้านแจ้งตำรวจ
เข้ามาบอกให้เปิดเบาหน่อยหรือว่าหยุดไปก่อนนะคะ
ตำรวจก็จะเข้ามาระงับเหตุในเรื่องนี้
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยไปเจอวัยรุ่นในงานตีกันนัวเลยค่ะ
ปลาระเบิดด้วยปลาขวดใส่กันแถมไล่ฟันกันอีกต่างหาก
ก็เลยจะต้องมาระงับเหตุสองเรื่องเลยนะคะ
ตำรวจสภเมืองตราดได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านค่ะ
ว่ามีการจัดแสดงเครื่องเสียงอยู่ที่สหกรณ์ร้านค้า
ในตำบลเนินทรายอำเภอเมืองตราด
หลังในงานมีการเปิดเครื่องเสียง
แล้วก็ส่งเสียงดังรบกวนการพักผ่อนของชาวบ้านในบริเวณนั้น
โดยเสียงเพลงจากรถเครื่องเสียงดังไปไกลกว่าหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
ตำรวจสายตรวจเขาก็เลยไปที่นี่ไปที่งาน
ไปประสานทำความเข้าใจให้หยุดการแสดงเครื่องเสียงไปก่อน
คือผู้จัดก็ต้องหยุดนะคะหยุดแล้วก็ปิดเครื่องเสียงทั้งหมด
แล้วก็ไปตรวจสอบการจัดแสดงเครื่องเสียงเนี่ยก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ
เพราะว่าเมื่อมีการร้องเรียนผู้ปฏิบัติงานผู้จัดงานก็ต้องปฏิบัติตามโดยดี
แต่ทีนี้พอเลิกการปุ๊บเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะก่อเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยกันอีก
ทีนี้มีคนเจ็บเนี่ยสี่ห้าคนด้วยกัน กู้ภัยก็มาถึงนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลตราดเนี่ยนะคะ
จังหวะที่นำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลอยู่ที่หน้าตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลเนี่ย
พอมาถึงจุดนี้ค่ะเหมือนยังคับแค้นใจกันอยู่นะคะมีวัยรุ่น ยี่สิบ คนได้เดินทางมาดูอาการของเพื่อนที่บาดเจ็บ
โรงพยาบาลเองก็ต้องขอกำลังตำรวจกำลังทหารเข้ามาสังเกตการณ์นะคะแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อย
แม้จะเป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บมาดูอาการก็เถอะเดี๋ยวเกรงว่าจะมีเหตุการณ์อะไรตามขึ้นมาอีก
ระหว่างนั้นนะคะนายกวินอายุสิบหกปีผู้บาดเจ็บที่อยู่ในอาการเมาสุราเข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วเนี่ย
ลุกออกมา เดินออกจากห้องฉุกเฉินมาซะอย่างนั้น
เดินดุยมาเมาอยู่เลยฮะ ใครห้าม เออเมาเมาเมา

ล้มลงไปอีกอะ เพื่อนที่จะคอยมาดูอาการเนี่ยสักประมาณยี่สิบคนก่อนหน้านี้นั่งรอกันอยู่ข้างหน้า มายื้อยุดฉุด
ระเบิดปิงปองใส่กันใช้มีดไล่ฟันกัน

แล้วก็เมาแบบนี้ด้วยครับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสครั้งนี้สรุปแล้วเนี่ยมีผู้คน
มีผู้เจ็บเนี่ยนะคะผู้บาดเจ็บมารักษาในสามรายค่ะ
คือนายกวินเขาถูกระเบิดปิงปอง
นายธนพลมุกศิกรัฐอายุยี่สิบปีก็ถูกระเบิดปิงปองเหมือนกัน
แล้วก็นายกฤษณะอิ่มนางคนนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีมีบาดแผลที่ศีรษะ
น่าจะถูกขวดปลาใส่คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ ครับ

ก็ ก็ยุติไป ยุติไปค่ะ หลัง ได้รับการร้องเรียนตามกฎหมาย นะคะ ก็คง ต้องยุติ ไปเ ออ นะ ครับ แม่